ก็เกิดไปเมื่อวันสี่ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ

พาแฟนคลับไปทำบุญกันนะคะคุณผู้ชม

ว่าจันจินะคะหวานใจของเขาให้อะไรเป็นของขวัญ

ไปฟังดีกว่าว่าวันเกิดเนี่ย
หวานใจให้อะไรรวมไปถึงจะสวีทขนาดไหน

เออให้ช็อกโกแลตฮะครับ
ประหยัดมั้งฮะ
ก็ปกติอะครับเพราะว่าโอชอบกิน

แล้วก็คอยคอยแบบเออก็

เดี๋ยวจันจิขวนหน้าเอาแซวเล่นค่ะ